โดยเฉพาะน้ำจากบริเวณเขาตาโลนะฮะไหลหลากลงมาอย่างเร็วอย่างแรงเขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสู้ชีวิตจริงๆไปดูกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นมั้ยฮะน้ำมาแรงขนาดนี้นี่ถนนนะคุณถนนนะไม่ใช่คลองไม่ใช่แม่น้ำคือมองแบบนี้น้ำมาแรงเหมือนแม่น้ำจริงนะคุณดูสิเนี่ยคุณดูร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายของเนี่ยโหสู้ชีวิตกันจริงเลยแล้วดูรถวิ่งสิคะเหมือนกับแบบเป็นเรือเลยอ่ะเออนะฮะย้ำอีกทีนี่ถนนไม่ใช่คลอง
ทำให้น้ำเนี่ยท่วมคุณน้ำฝนสะสมบนเขาแล้วทีนี้มันก็ไหลหลากลงมาตรงพื้นที่รุ่มพื้นที่ต่ำแบบนี้มันไหลมาเร็วไหลมาแรงนะฮะรถเล็กเนี่ยจักรยานยนต์เอ่ยจักรยานนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยผ่านไปไม่ได้เลยต้องหลบเข้าซอยอย่างเดียวปล่อยให้กลายเป็นทางน้ำนะครับแต่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ใช่ไหมค่ะยังต้องสู้กับคุณต้องสู้กับ
กระแสน้ำนะฮะนี่ร้านก๋วยจั๊บคุณก๋วย จั๊บน้ำข้น สู้อยู่เจ้าเดียวเลยนะฮะจริงๆอะไม่ได้อยากสู้หรอกแต่มันหลบไปไหนไม่ได้คุณ ดูแม่ค้าก็หลบไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ ค่ะเออ เนี่ยจากร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นเป็นก๋วยจั๊บน้ำท่วมแบบเนี้ย ค่ะ โอ้ โหนะฮะส่วนอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นป้ายหน้าร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคุณไหลมาตามน้ำจน ถูกชาวเน็ตแซวเลยคุณนี่ ไหลมาได้ยังไงบอกแม้แต่ฮอนด้ายังสู้ป้าก๋วยจั๊บไม่ได้ โอ้โฮ ค่ะ
กันหน่อยนะฮะช่วงนี้ฝนก็ตกลมก็แรงด้วยค่ะนี่ที่นครนายุ